คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบ

เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า

ทีมข่าวของเราก็ยังคงประจำจุดอยู่โดยรอบ

เพื่อรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้

ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งนะครับ
ติดตามได้จากคุณรัชนีคำนึงควร
แล้วก็คุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานสดโดยรอบพระบรมมหาพระราชวังครับ

คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เกาะติดภาพบรรยากาศ
การเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่เก้าในวันสุดท้ายห้าตุลาคมอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าเรารายงานกันทุกช่วงทุกชั่วโมง
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพแห่งความจงรักภักดีของประสบกรณิกรชาวไทย
โดยจุดที่เรายืนรายงานนั้นแบ่งออกเป็นสองจุด
ก็คือจุดที่ดิฉันยืนอยู่เป็นประจำนั่นคือบริเวณหน้าพระบรมมหาราชวัง
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือจุดคัดกรอง
ที่คุณวิมลวันอยู่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ใช่แล้วค่ะซึ่งจุดนี้นะคะเราก็จะได้เห็นว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีประชาชนจำนวนมากนะคะมารอเพื่อที่จะเข้าแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยเฉพาะก่อนที่จะปิดในการเข้าคิวในส่วนของจุดคัดกรอง
ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่ามีประชาชนจำนวนมากนะคะทั้งกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
เพื่อที่จะรีบเข้ามาในจุดคัดกรองให้ทันเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วพอประชาชนเข้ามาบริเวณในเต็นต์พักคอยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะคอยย้ำเตือนทุกคนนะคะว่าใครที่สามารถผ่านจุดคัดกรอง
เวลายี่สิบสี่นาฬิกามาแล้วทุกคนจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ทุกคนเลยนะคะซึ่งคนสุดท้ายชุดสุดท้ายที่สามารถเข้าประตูวิเศษชัยศรี
เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพก็คือเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ
จวบจนเวลาประมาณตีสองกว่าก็จะมีประชาชนนะคะเริ่มทยอยเดินทาง
ออกมาจากประตูวิมารเทเวศจนกระทั่งกลุ่มคนชุดสุดท้ายนะคะ
ออกมาประมาณตีสองครึ่งเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ถึงความรู้สึกของประชาชนที่เป็นกลุ่มคนชุดสุดท้าย
ได้กราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
หนึ่งในนั้นมีดาราสาวปอยตีชดาด้วยนะคะ
ที่เธอเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
บอกกับทีมข่าวค่ะว่านอกจากที่จะตั้งใจมา
กราบถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย
ยังได้มาทำหน้าที่จิตอาสาด้วย
ไปฟังเสียงของเธอพร้อมกับประชาชนกลุ่มสุดท้าย
ที่ได้กราบถวายบังคมลากันค่ะ
ข้างในมันปิติมากค่ะ
จริงปิติตั้งแต่ตอนที่ได้ลงกราบแล้วค่ะ

คือเคยเข้ากราบหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่รู้สึกใจหาย

แล้วก็ลงมานั่งสมาธิ
แล้วก็ได้สื่อกับท่านนะคะ

พอดีว่าพวกเราเป็นกลุ่มจิตอาสาด้วยค่ะ

ปอยเห็นทุกคนก็มีความเศร้า

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ปอยเชื่อว่า
จะเป็นรากฐานสำคัญให้กับพวกเราชาวไทยนี่แหละค่ะ
ที่จะยืนหยัดในอนาคตได้
แล้วก็พอประชาชนนะคะทยอยเดินทางออกมา

เราก็ได้มีการพูดคุยกับพี่น้องคนไทย

หลายคนยังไม่อยากที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ
คุณวิมลวันอยากที่จะใช้ช่วงเวลานี้
ซึมซับบรรยากาศแห่งความจงรักภักดี

รอจนกว่าประตูวิเศษชัยศรีจะปิดลง
บางคนอยากที่จะอยู่ร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
อยากจะใช้เวลาใกล้ชิดพระองค์ท่านให้มากที่สุด
ค่ะเช่นเดียวกับประชาชนที่ออกมาจากรั้วของ
พระบรมหาราชวังแล้วก็ออกไปทางถนนราชดำเนินใน
เช่นเดียวกันไม่มีใครที่เดินทางออกมาแล้ว

ต่างก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะอยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวัง
เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพื่อที่จะลื้อเต็นต์หรือสิ่งกีดขวางต่าง
เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับพิธีต่อไปด้วยนะคะ
แต่ว่าหนึ่งในเต็นต์ที่ถูกลื้อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา

ซึ่งเป็นเต็นต์ของจิตอาสาที่สำหรับจุดเปลี่ยนชุดดำสุภาพ
สำหรับประชาชนที่แต่งกายมาไม่พร้อมนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปพูดคุยกับจิตอาสา
ท่านหนึ่งบอกว่าปราบปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมาก
ที่ได้ทำหน้าที่ตั้งแต่วันแรกค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่ได้มีการพูดคุยค่ะ

ทำมาทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง วัน
ทยอยเก็บของแล้วแล้วก็ของบางส่วน

แล้วก็เดี๋ยวจะรวมตัวกันเอาไปบริจาค
ก็รู้สึกประทับใจทั้งเหตุการณ์ต่างที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
แล้วก็ประทับใจในตัวอาสาทุกคน
เพราะว่าอาสาทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ

มารู้จักกันที่นี่แต่มีใจดวงเดียวกันที่จะทำเพื่อพระองค์
แล้วก็มีจุดจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะสามารถทำได้มาถึงทุกวันนี้
ระหว่างทางเนี่ยบางวันก็ไม่มีอาสามาช่วยอะไร
แต่เราก็ประคับประคองมาจนถึงวันสุดท้ายได้
คุณผู้ชมคะและบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะ
โดยรอบพระบรมมหาราชวังก็ถือได้ว่าเรียบร้อย

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักการโยธา
ได้เข้ามาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ
เพื่อทำให้พื้นที่โดยรอบนี้สะอาดเรียบร้อย
สำหรับการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

โดยการซักซ้อมขบวนดังกล่าวนั้นนะคะ
ก็จะมีการปิดถนนบริเวณโดยรอบเนี่ยรวมแล้วสิบแปดเส้นทางนะคะ
ตั้งแต่คืนนี้ก็คือวันที่หกตุลาคม
แล้วก็ซ้อมจริงเนี่ยก็จะเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ
ซึ่งในส่วนของประชาชนแล้วก็เส้นทางต่างนั้น
ต้องรอประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็ถือเป็นภารกิจของพวกเรา

ที่ได้ตามเกาะติดภาพบรรยากาศของการแสดงความจงรักภักดี
ของประชาชนชาวไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักนะคะ
เราในฐานะของประสบกรณิกรของพระองค์
รวมถึงการทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนถวายงานพระองค์ท่าน

แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานถวายอย่างเต็มความสามารถ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคน
ที่ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้เราจะลาไปด้วย
การถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย
ไปพร้อมกับทีมงานของภาคสนามทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ดิฉันวิมลวันธรรมพักดี ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ